คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องหึงโหดกันหน่อยเมื่อคืนเกิดแถวหอพักของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านถนนวิภาวดีเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมคือผู้หญิงคนหนึ่งเขาเลิกกับฝ่ายผู้ชายไปแล้วสามเดือนค่ะก็กลายเป็นอดีตแฟนกันไปแล้วแต่ฝ่ายผู้ชายยังไม่ยอมยังขู่มาทำร้ายต่างต่างนานาล่าสุดเมื่อคืนนี้ฝ่ายผู้ชายยกพวกไป๘๙
มีภาพมีคลิปพร้อมข้อความบอกว่าแฟนเก่ายกพวกมา แปดเก้า คนพร้อมอาวุธครบมือบุกเข้ามาทำร้ายถึงคอนโดใช้มีดฟันเพื่อนรุ่นพี่บาดเจ็บไปยี่สิบสี่แผลเย็บไปเจ็ดสิบแปดเข็ม
เนี่ยฮะเธอก็ร่ายยาวเหตุการณ์เกิดขึ้นในคอนโดย่านครองหนึ่งครองหลวงพื้นที่สภครองหลวง
ปัจจุบันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าเกิดขึ้นบ่อย
เพราะว่าโดนทำร้ายบ่อยเหลือเกินนะครับ
ถนนเรียบครองหนึ่งอำเภอครองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
จุดเกิดเหตุก็ไปคุยกับนางสาววันวิสาเมฆสัมพันธ์
ที่เธอโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กอายุ สิบเก้า ปี เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ
เธอเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมวันที่เกิดเหตุคือสามทุ่มยี่สิบแปดนาที
ของยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมาณวันอาทิตย์แฟนเก่าที่เลิกกันไป
สักประมาณสามเดือนส่งข้อความมาบอกว่าเดี๋ยวจะมาหาคอนโดนะ
แล้วมาถึงแล้วเนี่ยนะแล้วเธออยู่กับเพื่อนรุ่นพี่
เพื่อนรุ่นพี่ผู้ชายก็ลงไปขอเคลียร์กันสองคนเพื่อขอไปเคลียร์
ถ้าลงไปเองกลัวจะมีเรื่องเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เคยถูกอดีตแฟนทำร้ายร่างกายมาแล้ว
ก็เลยให้เพื่อนรุ่นพี่ลงไป พอรุ่นพี่ลงไปถึงถูกกลุ่มผู้ชายที่มากัน
รวมทั้งแฟนเก่าด้วยมากันแปดเก้าคนอาวุธครบมือนะบุกเข้ามาพังข้าวของ
แล้วก็เอามีดฟันรุมทำร้ายจนรุ่นพี่โดนฟันไปยี่สิบสี่แผลเย็บไปถึงเจ็ดสิบแปดเข็ม
ดูสภาพสิครับหัวเอยคิ้วเอยตัวเอยนะฮะตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลแพทย์บรังสิต
หลังเกิดเหตุเธอก็เอาคลิปหลักฐานไปแจ้งความที่สพครองหลวงเป็นที่เรียบร้อย
ไปฟังเธอเล่าอีกทีนึงว่าสาเหตุต้นเหตุมันเกิดจากอะไรครับ หนูเห็นแล้วเห็นแฟนเก่าหนูอะเดินนำหน้าคนแรกเลยหนูนึกว่าอะโอเคมาคนเดียวโล่งใจแล้วตัวหนูอะก็เลยไปบอกพี่ๆว่าเออเนี่ยพี่มาแล้วมันมาคนนึงแต่พอทีเนี้ยหนูดูใหม่ที ตัวหนูยังไม่ได้เดินออกจากที่แอบมองอยู่นะ
แล้วก็มีการดักรออยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยสองคนแล้วก็มีการเดินไปตรงนู้นข้างในพร้อมกันอีกห้าคนมันก็ขึ้นมา
แล้วก็เดินเดินมาเห็นพี่ชายหนูคนที่อยู่โรงพยาบาลตอนนี้ค่ะก็คือใช้มีดฟันหัวเข้ามาเลย
เป็นอดีตแฟนเก่า แฟนใช่ แล้วก็เลิกกันไปแล้ว เลิกกันไปสองถึงสามเดือน แล้วคน
คนที่โดนทำร้ายคือรุ่นพี่รุ่นพี่คนสนิทไม่รู้ค่ะคือเขาเป็นคนขู่ไว้แล้วว่า
ถ้ากูถึงกูจะเล่นทุกคนกูไม่ไว้หน้าผู้ทั้งผู้ชายหรือผู้หญิง คนที่โดน ทำร้ายเป็นรุ่นพี่คนสนิทนะแต่คนที่มาทำร้ายเป็นอดีตแฟนเก่า เพิ่งเลิกกันไป สองสาม เดือน นะครับอะทีนี้พนักงานสอบสวนก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุรวบรวมหลักฐานเดี๋ยวก็จะมีการออกหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ว่าตอนนี้คนเจ็บก็ยังอยู่ ที่โรงพยาบาลอืม ครับ อืม